ย้อนอดีตรำลึกกันหน่อยดีกว่าว่าพี่หอยได้มีการขายขนมจีบแล้วก็หยอด
หยอดแบบหยอดสาวในวงการบันเทิงเนี่ยใครบ้างตัวแม่ทั้งนั้นเลยค่ะ

เป็นการการันตีดีกีความเซ็กซี่ก็กระแทกตากระแทกใจเสนาหอยเข้าอย่างจังนะคะ
มีข่าวกันว่าควงกันไปทานข้าวแบบสองต่อสองมาแล้วด้วย
ซึ่งเมเปิ้ลเองออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนบอกว่าไปด้วยกันจริง
แต่ไม่ได้เป็นสองคนค่ะยืนยันสถานะนะคะว่าเป็นแค่พี่น้องค่ะ
แล้วก็เสนาหอยตรงสเปคแต่ว่าเธอเองบอกว่าก็ชอบนะ
ชอบคนอารมณ์ดีแต่ว่ามันยังไม่ใช่อะ
แล้วก็ในช่วงเวลาไล่กันที่ควงสาวเมเปิ้ลไปทานข้าวค่ะ
มาอีกหนึ่งเปิ้ลแหมพี่หอยเขาเบิ้ลซะเหลือเกินนะตัวปอปาเนี่ย
อีกคนนึงก็คือเปิ้ลไอรินค่ะไปดูหนังรอบดึกกันสองต่อสองค่ะ
รุ่นนี้ไม่ต้องปิดบังใส่หมวกใส่แว่นอำพรางให้เสียฟิลนะคะ
ทั้งคู่ก็ยอมรับแหละไปกันตามภาษาพี่น้องอีกแล้ว
ก็รู้จักกันมาเป็นสิบสิบปีจะไปกินข้าวด้วยกันจะเป็นไรไปนะคะ
แต่ที่เรียกได้ว่าคบหาดูใจกันแบบเปิดเผยเลย
นั่นก็คือนักแสดงสาวเจ้าของผลงานถ่ายปฏิทินสุดเซ็กซี่แอนนาริส
คนนี้นะคะเป็นคนที่เสนาหอยทำให้เธอนั้นน้ำตาร่วงเลยทีเดียว
บอกเลิกกันไปนะก็สาวแอนนาก็ออกมาให้สัมภาษณ์ด้วยแบบ
โดนหักอกอะไรประมาณนี้เข้าไปกันไม่ได้นะคะ

แต่ที่เด็ดกว่านั้นค่ะถ้ายังจำกันได้นะคะ
เสนาหอยเคยสร้างตำนานรักและมีวลีฮิตนี่เลย
หลายคนก็บอกว่านี่มันเข้าตำราโฉมงามกับเจ้าชายอสูร
ประมาณนั้นเลยนะคะเห็นหรือยังคะว่าส่วนสูงนั้นไม่ใช่อุปสรรค
ก็บอกแล้วคารมเขาดีคารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรอง
ยังคงจะใช้ได้อยู่ ก็เหมือนสาวอะ

เป็นกำลังใจให้พี่หอยด้วยละกันในการลดน้ำหนักในการมีซิกแพคนะคะ
อยากเห็นเหมือนกันว่าจะมีรอยสักคุณอุ้มลักษณะตรงท้องได้หรือเปล่า